ลงใต้ไปทางเพชรบุรีหน่อย

ก็คือวัดข่อยวัดนี้มีดีอะไร

นี่ แค่บรรยากาศก็สวยสดงดงาม
อลังการแล้วก็ดูวิจิตรการตาจริง

เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินตอนนี้ไปเที่ยว
ว่าเป็นอีกหนึ่งศาสนสถานที่มีความโดดเด่นทางด้านสถาปัตยกรรมนะคะ
สร้างขึ้นโดยการนำศิลปะชั้นสูงของช่างสิบหมู่

ดูแล้วก็เลยงดงามวิจิตรการตา

พระธาตุฉิมพลีพระเศรษฐีนวโกรธค่ะ
สิ่งที่เป็นจุดเด่นนะจะอยู่ที่ผนังของพระธาตุค่ะ
ถ้าเข้าไปข้างในแล้วนะคุณจะเห็นนะว่าเต็มไปด้วยอัคระ
อัคระที่ว่านั้นเขาเรียกว่า
ยันฉิมพลีค่ะ
ซึ่งออกแบบโดยพระวชิรวิทย์สิริปัญโย

ที่เคยได้เห็นภาพยันตอนสมัยเป็นคารวาสเนี่ยนะคะ
แล้วรู้สึกชื่นชอบและรู้สึกถึงความเป็นสิริมงคล
ก็เลยนำจินตนาการมาสร้างให้เกิดเป็นจริง
เลยทำให้พระธาตุแห่งนี้ดูมีความเข้มขลัง
เพราะเหมือนมียันอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ
และภายในก็ยังมีพระบรมศาลีริกธาตุประดิษฐานอยู่ด้วย
ขอพรขอโชคขอลาบเพราะเชื่อกันว่า
ใครได้สักการะพระบรมศาลีริกฐาตุเนี่ย

ของอุโบสถแห่งนี้ก็คือสวยงามนะคะแล้ว
ใครนะที่อยากจะได้เรื่องเงินทองโชคลาภ
การค้าขายหรือหน้าที่การงานให้ก้าวหน้ามากราบไหว้ก็โชคดีกันหลายคน ตามรอยสายมูกันไปได้นะคะ

เขามีแต่สาธุสาธุคุณสาธุขนมหม้อแกง